นี่ข่าวนี้ก็เกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติเหมือนกันนะคะ

มาเที่ยวบ้านเราแหละแล้วเขาก็นั่งเรือเฟอรี่อะคุณคือออกจากเกาะพงัน

ทีนี้ระหว่างที่นั่งเรือเรือออกไปได้แป๊บเดียวเองนะ
ผู้ชายคนนี้เขากระโดดลงทะเลไปเลยค่ะ
แล้วก็หายจ๋อมไปเลยหากันเมื่อคืนนี้ไม่เจอ
และเช้านี้ต้องปฏิบัติภารกิจการค้นหาต่อนะคะ

ก็เหมือนคนที่จะไปท่องเที่ยวตามเกาะแก่งธรรมดาเนี่ยนะ
ใช่ค่ะแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าปมสาเหตุอะไร
ที่ทำให้นักท่องเที่ยวชาวเยอรมันคนนี้
ตัดสินใจที่จะกระโดดน้ำกระโดดจากเรือไปนะคะ

ที่สุราธานีต้องระดมกำลังเลยค่ะ
เร่งค้นหานักท่องเที่ยวชาวเยอรมันคนนี้
ซึ่งตอนนั้นน่ะนะเรือเรือเฟอรี่
เพิ่งออกจากท่าเทียบเรือเกาะพงันได้แบบ
นิดเดียวอะคุณประมาณสักยี่สิบนาทีได้ตอนค่ำอะนะคะ
แล้วจู่ผู้ชายคนนี้ลุกขึ้นยืนกระโดดลงไปเลย
เจ้าหน้าที่ก็ต้องกระจายกำลังค้นหาตามเกาะแก่งต่างในทะเลค่ะ
เมื่อคืนนี้ก็หาจนถึงประมาณสักเกือบเกือบห้าทุ่มเหมือนกัน

แล้วด้วยความที่มันมืดด้วยคลื่นลมแรงอีกก็ต้องยกเลิกภารกิจก่อนนะคะ
ทีนี้เราไปถามกัปตันเรือเรือเฟอรี่ลำนี้แหละค่ะ
นายเทพศิชัยทองเกลี้ยงนะคะ
เขาก็บอกว่าหลังจากที่เรือแล่นออกจากท่าได้แป๊บเดียว
ไมค์ทะเลก็ประมาณ สิบห้ายี่สิบ นาทีค่ะ
ผู้ชายคนนี้นะคือเขานั่งอยู่กับภรรยาเขา
ใส่เสื้อยืดสีดำกางเกงขาสั้นดำนะ
จู่เขาลุกขึ้นยืนยืนตรงกาบเรือเลย
แล้วกระโดดตุ้มลงไปเลยค่ะ
กัปตันเรือเองยังไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไรที่เขาทำแบบนี้
นักท่องเที่ยวคนนี้เนี่ยคือสัญชาติเยอรมันนะคะอายุ สามสิบห้า ปี
เขาเข้าไทยมานะยี่สิบธันวาคม
แล้วผ่านด่านตรวจคนเข้าเมืองท่ากาศยานสุวรรณภูมิน่ะมาเข้าพักที่บังกะโลที่อำเภอกเกาะสมุย
แต่ทีนี้คุณหนังสือเดินทางเขาน่ะจะหมดอายุวันพรุ่งนี้แล้วสองกุมภา
ดูภารกิจในการค้นหาหน่อยละกันค่ะเพราะว่าเมื่อคืนก็ยุติไปตอนประมาณสี่ทุ่มครึ่งใช่ไหม
ในฐานะที่เป็นประธานศูนย์อำนวยการร่วมค้นหาเนี่ยนะคะเรียกประชุมเลย
ประชุมตำรวจท่องเที่ยวตำรวจน้ำเกาะสมุยฝ่ายปกครองอาสากู้ภัย
แล้วก็ผู้ประกอบการเรือเอกชนด้วยจะได้วางแผนเกี่ยวกับการค้นหา
อย่างหนึ่งที่ต้องดูก่อนเลยคือดูกระแสน้ำ
จากจุดที่นักท่องเที่ยวคนนี้กระโดดลงไปว่า
กระแสน้ำนั้นมันพัดไปทางไหนกันแน่

รวมถึงเรื่องของคลื่นลมในทะเลด้วยนะคะ

แล้วก็จะต้องมีเรือของกรมเจ้าท่า
เรือของผู้ประกอบการแล้วก็เรือประมงค้นหาด้วย
อันนี้ทางทะเลนะ ส่วนทางบกค่ะ อ่าฮะ
ตามชายฝั่งก็ต้องมีอีกทีมหนึ่ง
แรงจูงใจยังไม่รู้เลยว่าสาเหตุอะไร
ที่ทำให้เขาตัดสินใจกระโดดจากเรือเฟอรี่ไปนะคะ

บนเรือเฟอรี่มีกล้องวงจรปิดติดอะไรไว้ไหม

ไม่มีนะครับทีนี้อาจจะถือว่าเป็นเคสตัวอย่างเหมือนกันนะ
ที่อาจจะต้องมีการติดกล้องวงจรปิดบนเรือเฟอรี่ด้วย